ให้ฉันโทรหาเธอ บอกว่าเธอโดนกระแสด่าในอินเทอร์เน็ต

พูดเลยน้องตอนนี้ทุกคนได้ยินหมดเลยลูก

อยู่เออเออเออ เออสงสัยอยู่ร้าน

เธอไปใช้อำนาจบาดใหญ่อะไร

เอานี้เริ่มต้นเลย หนูน่ะบินไปกลับประมาณแปดเที่ยว

แบบไม่บอกผู้โดยสาร อ่า ถูก

ให้เราย้ายจากนกแอร์ไปนั่งไลออน

อืม อืม อืม ทุกคนก็จะรู้ปัญหาเขาเสร็จปุ๊บหนูเนี่ย

ทุกวัน อืม อืม เทพอุดรทุกวันเพราะหนูไปเฝ้าพ่อ อืม ฮะ

เจ็ดเที่ยว เมื่อเช้านี้คือเที่ยวที่แปดในสัปดาห์ นี้ โอ้โหเจ็ดเลยนะ โอ้โห ค่ะโอ้โห
เข้าใจ กลับไปกลับเจอแปด เสร็จปุ๊บหนูก็เลย
ระวังตัวเพราะวันนี้ซีเรียสเพราะว่าหนูต้อง
ลงมาอัดรายการตุ๊กกี้โชว์ก็คือวันนี้หนู ก็เลยซีเรียสโดยการโทรตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วว่าจะมีปัญหาไหมอืม อืมเออ

ทางทางน้องแอกก็เลยว่ายังให้คำตอบไม่ได้เลย
หนูก็เลยว่าเอางี้ด้วยกันพี่ก็ค่อนข้างจะซีเรียส

เสียเวลามันก็มีปัญหากับคนที่มารอถ่าย

ทีมหกวง พี่ก็ไม่อยากให้เขารอพี่อืมอืมอืมเข้าใจ
พี่จะเป็นปัญหาที่ทำไงดีช่วยพี่ได้ไหม

มามามา ทันพี่ก็จะเช็คอินมาศาล
แต่ถ้ามาไม่ทันอะช่วยเช็คอินให้พี่หน่อย อืม

ปรากฏว่าหนูมาหนูก็วิ่งไป
ที่เคาน์เตอร์เลย เพื่อไปเอาใบไปเช็คอิน หนูก็วิ่งไปเลยปรากฏว่าหนูไม่ได้ถามแล้ว ค่ะ ค่ะ เออ
คนที่ยืนเนี้ยคืออะไรไม่ได้ถามเลยอ้าวแล้วคนที่ยืนนี่นี่คืออะไรอ๋อ
เราเปลี่ยน flight เป็นเป็นนั่งไลออนแอร์เอ้าแล้วพี่จะยังไงพี่ตุ๊กกี้เดี๋ยวเดี๋ยวทาง
ทางเขารับข้อมูลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาตัวไปให้พี่นะ
เพราะว่าเราจัดการให้เรียบร้อยแล้ว เพราะหนูโทร หาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อื ม
ขอบคุณมากแล้วหนูก็เดินขึ้นไปนั่งตรงร้านกาแฟ ก็เนี่ยก็มาลงด่าหนูเนี่ยคืออะไร อืม อืม
ทำไมตอนนี้โดนด่าเยอะจังเลยตุ๊กกี้ฉันเป็นห่วงหล่อนจังเลยอะ
อืม โดนด่าเพราะว่าโซเชียลไปเร็วไม่ไม่ได้สืบต่อหนูไม่โทษ คนลงนะเขาอาจจะมองเห็นตรงนั้นแล้วเขาก็โพสต์ลงตามความรู้สึก แต่ หนูไม่ชอบการแชร์โดยเพจเพจขยะต่างๆเออพูดเลย เขียน เลย เออ ไม่ วิเคราะห์วิจารณาก่อน

โดยการตั้งหัวพ่อเพื่อให้คนต้องการยอดไลค์ให้คนเข้ามากดอ่านทั้งนั้นนี่มึงไม่
ตั้งอยู่หัวไอจีมึงไม่โทรมาถามเหตุผลล่ะ เอะอะแชร์เอะ เออ เออ เออ เออ เออ
แชร์แชร์แชร์แล้วสุดท้ายแล้วหนูเพราะรู้ไหมแล้วหนูรู้ด้วยได้ยังไง
เขาก็ส่งให้หนูอ่าน ขอห้านาทีไปตามหาคนโพสต์มาให้ได้มันนั้นพี่ไม่ยอม เออ เออ
เขาหนู ลงไปในไอจีเขาว่าโทรโทรหาพี่ด่วนแล้วก็หนูก็โทรส่งเบอร์โทรหนูเอาได้คุยกันแล้วด้วย
เขาก็ไม่โทรกลับมาหนู ก็ได้มาจากเบอร์นกแอร์ อืม
ได้โดเบอร์นี้มาหนูก็โทรหาน้อง
ที่โทรมาเนี่ยพี่อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่และเกิดอะไรขึ้นกับน้อง อืม
พี่จะให้น้องพูดก่อนว่าน้องโพสต์แบบนี้คืออะไร
มันก็ตกใจว่าพี่ได้เบอร์ผมได้ไม่ต้องถามว่าพี่ได้มาได้ไง
บอกพี่หน่อยสิว่าพี่ทำอะไรให้น้อง เออ
เขาก็บอกว่าผมผมโพสต์ตามที่ผมเห็น
สมมติอันนี้ฟังพี่นะหนูก็เล่าแบบที่พี่เล่าพี่ฟังนะให้มัน ฟัง โอเคอืม
มันก็เลยว่าอุ้ยพี่ผมทำไมผมผมทำพี่รุนแรงมากเลยไม่รุนแรงตอนเนี้ยคนด่าพี่ทั้งประเท
คือคนที่ลงน่ะก็ไม่ใช่คนธรรมดา อืม เออ
เป็นคนของสื่อที่อยู่ตามภาคอีสาน เขาก็ อ๋อ
อ่า ก็ต้องขอโทษกันไหม เอาล่ะ
โทรไปสนุกโทรไปข่าวสดโทรไป ต่างๆนานา
เพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้ลบ
หนูบอกว่าไอ้ลบไอ้ขอโทษน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอก
อ่า แต่เรื่องชื่อเสียงที่ทำลายกันมาไม่แค่กี่ประโยคเนี่ย
แล้วพี่นั่งก้มหน้าไม่ใช่พี่นั่งเชิดนะ
พี่กำลังเครียดว่ากูจะกลับมาไฟสุดท้ายสองทุ่มเนี่ย
ทันไหม ไม่เคยเอาเปรียบใครทั้งสิ้น อืม

ดี แต่เนี้ยที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าเพิ่งบินบินมาทั้งชีวิตแล้ว อืม

ล่ะ เดี๋ยวจะไปอุดหนุนที่ร้านอาหารกันเนอะ มาเนี่ย

แถลงข่าวตอนนี้เหมือนเราร้อนลนเหมือนเราแค่
อืม โอเค ให้มันให้มันพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้วก็จุดบอดคือตรงไหนจุดที่จุดที่เริ่มต้นก็ต้อง

บายพี่ตุ๊กกี้สวัสดีค่ะโชคดี

เออก็คนเราเนี่ยนะมันแบบว่าฟังไม่ได้
สงสารพี่สงสารนางจริง